คุณผู้ชมคะอีกประมาณหนึ่งปีข้างหน้า
ใครที่จะไปสอบใบขับขี่นี่อบรมยาวแล้วนะ ค่ะ
ชั่วโมงแล้วก็ต้องไปสอบที่โรงเรียนสอนขับรถเอกชนด้วย

ว่าอบรมก็นานค่าใช้จ่ายก็เยอะ
ถูกต้องนี่เป็นความแตกต่างระหว่างโรงเรียนสอนขับรถของรัฐบาล
แล้วก็ของเอกชนนะคะก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้น
ระยะเวลาที่มันเพิ่มขึ้นนี่แหละ
ความแตกต่างมีอย่างไรรายละเอียดเป็นอย่างไร
ไปติดตามจากรายงานของคุณลินดาอุตมะค่ะ
อบรมภาคปฏิบัติที่โรงเรียนการขนส่งกรมการขนส่งทางบก
สอนให้รู้จักอุปกรณ์ส่วนต่างของรถยนต์
หม้อน้ำ น้ำมันเครื่อง
และอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆจากเครื่องสมมุติ
ก่อนลงสนามจริงต้องฝึกให้คุ้นเคยกับรถก่อน
จากนั้นจะไปที่สนามฝึกขับรถ
มีครูคอยแนะนำอย่างใกล้ชิด
สนามที่สอนภาคปฏิบัติของโรงเรียนการขนส่ง
จะเป็นสนามเดียวกับที่ใช้ในการสอบ
โดยครูผู้สอนจะสอนตั้งแต่การวางตำแหน่งแขน ขา
ปรับเบาะ ปรับกระจกก่อนออกจากรถ
และการจอดรถในลักษณะต่างๆ
เช่นการขับรถเดินหน้าถอยหลังในทางตรง
ถอยหลังเข้าจอดและออกจากช่องว่างด้านซ้าย
หยุดรถและออกจากรถบนทางลาด
ผู้เรียนที่โรงเรียนการขนส่งสามารถนำรถส่วนตัวมาได้
หากไม่มีจะต้องจ่ายเงิน สองพันเจ็ดร้อย บาท เป็นค่าเช่ารถ
บำรุงการศึกษา หกร้อยห้าสิบ บาท
เงินประกันความเสียหาย สองพัน บาท
ในกรณีไม่มีผู้ค้ำประกัน
ซึ่งเงินจำนวนนี้ขอคืนได้เมื่อตอนเรียนจบหลักสูตร

ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
และวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่ แปด นาฬิกาถึง สิบแปด นาฬิกา

กำหนดให้เรียนภาคปฏิบัติครบระยะเวลาทั้งสิ้น สิบ ชั่วโมง
ในส่วนของกรมเนี่ยกำลังดูว่าให้มีลักษณะเป็นเป็น center ของศูนย์
ซึ่งเราดูแล้วเนี่ยอาจจะกระจายเป็นลักษณะเป็นภาคไปนะฮะ
เพราะว่าหนึ่งนอกจากในเรื่องของอาคารสถานที่แล้วนะฮะ
มันต้องมีระบบของของของห้องเรียน

ต้องมีรถให้เพียงพอกับนักเรียนที่เข้ามาเรียน ซึ่ง
ซึ่งยานพาหนะที่ที่มาใช้ในการฝึกฝึกขับหรือในการนี้
มันก็ต้องมีการลงทุนที่ที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงพอสมควร

โรงเรียนสอนขับรถยนต์เอกชนอย่างสสะพานมอน
ครั้งแรกจะสอนให้เรียนกับรถยนต์ที่เป็นเกียร์ธรรมดา

ในสนามที่สร้างตามข้อบังคับของกรมการขนส่งทางบก
โดยรูปแบบการสอนจะเหมือนกับโรงเรียนการขนส่ง

เมื่อใกล้ถึงระยะเวลาครบสิบชั่วโมง
ครูผู้ฝึกสอนจะพาไปขับรถบนท้องถนนจริง
อบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติครบ สิบห้า ชั่วโมงแล้ว
สามารถสอบใบอนุญาตขับขี่ได้ที่โรงเรียน
หากสอบผ่านโรงเรียนจะออกใบรับรอง
เพื่อนำไปขอใบอนุญาตขับรถชั่วคราวที่กรมการขนส่งทางบก
หลักสูตรของกรมเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างไปจากโรงเรียน
สอนขับรถสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่เป็นการยาก
เพราะว่าเรามีสถานที่มานานแล้ว
ปีนี้เรามีการสอนภาคสนามนะคะก็
เริ่มต้นก็ให้นักเรียนรู้จักรถก่อนว่าเบรกเร่งยังไง
พวงมาลัยหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วมันจะมี ต้องการยังไง
อย่างเช่นจะเลี้ยวซ้ายหมุนแค่ไหนแล้วต้องมีการคืนพวงมาลัยกลับ
ซึ่งขนส่งก็ก็เหมือนกับเรา
นะคะเราก็ต้องสอนให้นักเรียนหัดควบคุมในระยะสั้นก่อนคือในสนาม
จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ออกรถหยุดรถไม่ให้ชน หลักที่เรามีไว้
ก็ดีมากค่ะแล้วก็มีการสอนออกถนน
ซึ่งขนส่งก็บังคับนะคะว่าโรงเรียนเนี่ยต้องมีการสอนนอกสถานที่อย่างน้อย สาม ชั่วโมงนะคะ
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นภาคสนาม เจ็ด ชั่วโมงนะคะ
ก็คิดว่าทำให้คนที่ไม่เป็นเลยจากศูนย์เนี่ย

ชั่วโมงที่สิบเนี่ยเราจะปล่อยนักเรียนแล้วค่ะ
เพราะว่าเตรียมการสอบใบขับขี่
ค่าใช้จ่ายของโรงเรียนสอนขับรถเอกชนประมาณ ห้าพันห้าร้อยถึงหกพัน บาท
โดยผู้เรียนสามารถระบุวันเวลาที่ต้องการอบรม
และเสียค่าใช้จ่ายในการทำใบขับขี่ที่กรมการขนส่งทางบกอีก สามร้อยห้า บาท
สำหรับต่างจังหวัดที่ยังไม่มีโรงเรียนสอนขับรถ

จะให้สอบที่สำนักงานขนส่งแต่ละจังหวัดไปก่อน
ส่วนโรงเรียนสอนขับรถเอกชนก็เตรียมขยายสาขา
หากกฎกระทรวงใหม่ประกาศใช้อย่างเป็นรูปธรรม
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน